ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับอยากให้ท่านติดตามเรื่องนี้เหลือเกินนะฮะ
เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปหาความจริงมาให้นะฮะ
เนื่องมาจากงานชาปนกิจศพของหนุ่มวัยสิบแปดปีคนหนึ่งที่สุรินทร์
คือน้องเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็เสียหลัก
ไปชนป้ายบอกทางข้างทางเสียชีวิต
คนที่อยู่ในงานคนหนึ่งลักษณะเหมือนถูกวิญญาณเข้าสิง ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยคือผู้ตายนะ
แต่เขาไม่ได้เสียหลักเองแต่ว่าถูกไล่ยิงมา

ไปดูที่ป้ายบอกทางที่ว่าเขาชนแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยแล้วมีรอยกระสุนจริงจริงอะ

นะฮะ ตามโอนมาโอนไม่เห็นว่าตามโอนมา โอนตอนโอนลงโอนมาสติโอนขึ้นไปไม่ใครช่วยโอนเลย ไม่เห็นใครจะช่วยได้ มันไม่มีใครเห็นไงโอน ไม่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นว่าใครจะตามใครมา ถ้ามีคนเห็นเขาก็ช่วยมา ยายไหน ยายไหนลูก

เออรับเลยไปไปไป ไป ไปไป มือเจ้า มือ เบาเด้อไปเด้อ โน่นโน่นยาย ยาย ดูแลดูแล อามา เนอแต่แต่ ตัวเฮา ไรเหย ยาย ด้วย อยู่กับ ยาย พี่ เมาก็ ไปไม่ได้นะ พี่เมาไป ไม่ได้ เป็นไรไปไม่ได้ลูก ฮะ มาไปไม่ ได้ ถ้าโอ้ยใจตัวมันอะไรอะไรอะไรจับ มีตุ เป็นไร เป็นไร ถึงไปไม่ได้ฮะ เป็นไรไปไม่ได้ลูก ใครเถอะ

โนมิโตรโอนปรับ บอง สได้ สกอตโน เออเป็นไรไปไม่ ได้

ไม่ได้ ขาเดินไม่ได้ โอ้ขาเดินไม่ได้ ขาเดิน

คือน้องเนี่ยเขาก็เรียกตัวเองว่ามาร์คมาร์คนี่คือชื่อของผู้ตายนะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งนะครับเป็นญาติของน้องมาร์ควัยสิบแปดปีที่เสียชีวิตเนี่ย
มีอาการคล้ายกับถูกผีเข้านี่นะฮะก็เป็นภาพอย่างที่เห็นแล้วครับ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือมาร์คนะแล้วก็บอกกับญาติญาตินะครับบอกว่าที่เสียชีวิตเนี่ยที่ตายเนี่ยไม่ได้เกิดจากประสบอุบัติเหตุรถชนป้ายบอกทางนะ
แต่ถูกคู่อริขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้วใช้ปืนยิง ทำให้รถเสียหลัก
ชนป้ายบอกทาง นี่นะครับ คืองานชาปนกิจศพของน้องเนี่ยมีขึ้นหกพฤศจิกายน
นะครับนี่เป็นภาพวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เราได้คลิปมา
ในงานชาปนกิจศพของนายพัทรพลบ่อบัวทองหรือว่าน้องมาร์ควัยสิบแปดปี
ตรงนี้เป็นภาพที่พี่เขยเขาพาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็มีรูกระสุนอยู่จริงด้วยรอยกระสุนตรงป้ายบอกทางตรงเนี้ย
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมครับ

น้องมาร์คเนี่ยเขาเป็นชาวบ้านโคกจราบตำบลตาเบาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
บอกแบบนี้ก็ตกใจกันหมด
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับไปที่บ้านโคกจราฟนะครับ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้คุยกับนางบัวเลิศบ่อบัวทอง
อายุสี่สิบแปดเป็นแม่ของน้องมาร์คกับนายอิทธิกุลพรมมาแสงอายุสามสิบ
เป็นพี่เขยของน้องมาร์ค ทางพี่เขยเนี่ยนะนายอิทธิกุลเนี่ย ค่ะ
นี่ฮะเขายังพาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็บอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายน วันนั้นน่ะน้องมาร์ค
ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากทำงานในตัวอำเภอปราศาสตร์ก็เดินทางจะกลับบ้านนะฮะบ้าน
อยู่ที่ตำบลตาเบานะครับ ตอนที่ขี่จักรยานยนต์มาตามถนนโชคชัยเดชอุดม
มาถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่สองร้อยหนึ่งในพื้นที่ตำบลตาเบา
เกิดเสียหลักรถเนี่ยตกไหลทางแล้วไปชนป้ายข้างทาง
ป้ายตรงเนี้ย ขาซ้ายฟาดกับเสาอย่างแรงแล้วรถถลายไปอีกสิบห้าเมตร
ชนกับคันดินใกล้กับเสาไฟส่องสว่าง ร่างของน้องมาร์คก็กระเด็นตกลงไปกระแทกพื้นเสียชีวิต
ส่วนจักรยานยนต์เนี่ยกระเด็นไปอีกเกือบสิบเมตร
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับที่พี่เขยเล่าให้เราฟังนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับทำให้น้องมาร์คเสียชีวิตคาที่นะฮะ
มีบาดแผลเต็มตัวไปหมดแล้วก็ขาซ้ายหักนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นคลิปตามที่ท่านเห็นคือหกพฤศจิกายนวันชาปนกิจศพ
ปรากฏว่าญาติที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีก็มีอาการคล้ายกับถูกผีเข้า
แล้วก็บอกว่าตัวเองคือมาร์คอืม
บอกว่าเนี่ยนอนหนาวอยู่ในที่เกิดเหตุมาสามวันแล้วนะ ไม่มีใครไปช่วยไม่มีใครไปเรียก
วิญญาณยังไม่ไปไหนแต่ครอบครัวบอกครอบครัวก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณมาแล้ว
แต่ว่าน้องมาร์คมาบอกว่ายังไม่ได้ไปไหน
น้องมาร์คเนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้เขาแทนตัวเองนะฮะ
ญาติว่าไม่ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่ตอนนั้นเนี่ยขี่รถจะกลับบ้าน
มาถึงจุดเกิดเหตุมีคู่อริขี่จักรยานยนต์ใช้ปืนไล่ยิง
นี่ฮะ คือ พอญาติเขาไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งนึงเนี่ย
เอ้า ป้ายบอกทางเมื่อสักครู่นี้มีรูลักษณะรอยกระสุนอยู่จริงจริงอะ
ใช่ค่ะมันก็เลยยิ่งน่าสงสัยอะค่ะ
ครับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยที่พาเราลงพื้นที่ไปดู

ถูกต้องครับแต่มันก็มีลักษณะรูแบบนี้

นะฮะ ทีนี้เรื่องของการเชิญดวงวิญญาณเนี่ยทางญาติญาติบอกเพื่อความสบายใจ
เพราะน้องมาร์คบอกยังไม่ได้ไปไหน ไม่มีใครมาเรียกไม่มีใครมาช่วย
อยู่ที่นี่มาสามวันแล้วตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยทั้งทั้งที่ญาติทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปแล้ว
ญาติก็เลยนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอีกครั้งนะครับ
นี่ฮะพี่เขยนะฮะวันเกิดเหตุบอกว่าวันที่มีคนถูกน้องมาร์คเข้านะ
บอกเขาเนี่ยเป็นคนที่แบกร่างของผู้หญิงที่ถูกวิญญาณน้องมาร์คเข้าสิงไว้ตลอดเวลาฮะ
เขาพูดว่าเสียตรงนี้ใช่ไหมใช่ผมโดนไล่มามันยิงผมก็คือพากันถามซ้ำมาว่า
ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนยิงใครเป็นคนตามคู่อริคู่อริ ซึ่ง ผมเข้าใจแหละว่า
เขาพูดไม่ได้ นั่นแหละ ก็เลยมาเรียกวิญญาณเสร็จแล้วก็พอเรียกวิญญาณเสร็จ
ก็พาขึ้นรถไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือร่างอะต้องไปกับผมตลอดไงเพราะเป็นน้องไง
เดินไม่ได้หนักมากครับคือแบบผมมันหนักมากแต่น้องเขาตัวเล็กนิดเดียวนะแต่ผมมันหนักมาก
คือตามตามความเชื่อคนแก่ คือคนโดนผีเข้าสิงเนี่ยมันก็จะหนัก
มีสองร่างอยู่ในนั้น ใช่ครับคือหนักมาก
ทำไมป้ายข้างทางไปมีรอยคล้ายกับลักษณะเหมือนถูกกระสุนยิง
ก็สอดคล้องกับที่หญิงสาวที่คล้าย
ถูกวิญญาณน้องมาร์คเข้าสิงบอกเอาไว้นะครับ
แม่ของน้องมาร์คบอกกับเราว่า
การลูกชายเสียชีวิตเนี่ยลูกชายเสียชีวิตสามพฤศจิกายน
เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยประมาณวันที่หนึ่งเนี่ย
ลูกเนี่ยโทรศัพท์มาบอกบอกอยากกอดแม่

วันนั้นก็สัญญากับลูกชายว่า
เดี๋ยวสิบสามพฤศจิกายนแม่จะกลับมาหานะ
ก็ยังบอกลูกอยู่ว่าเออถ้าเกิดมีอะไรกลุ้มใจ
ก็ปรึกษาแม่ก่อนก็ได้หรือว่าปรึกษาน้าที่บ้านที่สุรินทร์ก็ได้
แต่วันนั้นลูกชายก็ไม่ได้บอกลูกชายเอาแต่ร้องไห้
แม่ไปแต่น้องเขาก็ไม่เคยพูดอะไรแต่เขาพูดแต่อยากเห็นแม่โกรธแม่ก็พูดอย่างเงี้ยอยากให้แม่มาบ้านบอกเออรอเมีย
อะไรไม่สบายใจหรือลูกอะไรอย่างเงี้ย ปกติใช่ไหมหรือว่าก่อนเสียชีวิต ก่อนเสียชีวิตค่ะ ก่อนเสียชีวิตตั้งแต่ต้นเดือนมาเขาจะโทรหาแม่แล้วก็ไม่มีเติมเงินอะไรเขาก็โทรหาแม่อย่างเงี้ยอะไรเขาบอกว่า อยากให้แม่มาหนู
เขาก็ไม่พูดต้องตกใจที่ว่าที่เขาโทรไปบอกนี่แหละเอ๊ะทำไม
เบอร์น้องมาร์คมีอะไรโทรหาแม่ตีสี่กว่าเนี่ยปกติลูกจะไม่เคยโทรรู้ว่าแม่
งานแล้วค่ะ แม่ของน้องมาร์คบอกว่า
นอกจากป้ายบอกทางที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุที่ลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปชน
จะมีรอยกระสุนยิงลักษณะแบบนั้นอยู่หนึ่งนัดแล้วเนี่ยนะฮะ
ถนนตรงนั้นมันเป็นทางตรงด้วยนะครับไม่ใช่ทางโค้ง
แล้วลูกชายเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้า ขี่รถกลับบ้านเส้นทางนี้เป็นประจำ
ก็เลยเชื่อว่าลูกเนี่ยไม่น่าเสียหลักตกข้างทางเอง
แล้วก็ไปชนป้ายบอกทางแล้วก็เสียชีวิตแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับ
เดี๋ยวจะไปปรึกษากับตำรวจสพประสาทเจ้าของพื้นที่นะครับ
อยากจะให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงทางคดีของลูกชายให้หน่อย
ว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุจริงหรือว่ามันจะมีคู่อริมาไล่ยิง
จนรถเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะว่าตำรวจจะไล่ให้ได้มากน้อยขนาดไหน